และถ้าหากคุณผู้ชมมีอาชีพเสริมที่ทำที่เห็นที่เคยเจอ

ถ้าจะทำฟาร์มผักไฮโดรโปนิกแบบนี้เนี่ยใช้น้ำเป็นตัวหล่อเลี้ยงหลักๆ
แล้วให้ได้รายได้หลักหมื่น

ย้ำว่าเสริมรายได้ต่อเดือนให้มากขึ้น

วันนี้ครับเราคุยกันกับเจ้าของธุรกิจนี้เลยนะครับ

ก็ หลักๆก็เห็นว่าเดี๋ยวนี้คนเริ่มใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้นครับครับ
เราก็เลยที่บ้านก็มีที่หลังบ้านสักประมาณ ไม่ถึงไร่อะครับ
ก็เลยแบบ ยังทำยังไงให้เราแบบมีรายได้เสริมขึ้นมา
ส่วนตัวทางบ้านคุณแม่ก็แบบ ชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้วก็เลยเขา
มีความรู้อยู่บ้างศึกษาเพิ่มเติมอะไร เงี้ยก็ทำได้ครับ ครับ
ก็เลยเลือกจะมาทำเป็น ผัก แล้วทำไมต้องเลือกเป็นไฮโดรโปนิก ใช่
ก็คือมันปลูกระยะเวลาสั้น อ่าสะอาด ครับ
เดี๋ยวนี้คนก็ รักสุขภาพอยากให้ดูความสะอาดสวยงามทานง่าย

เราไม่ได้ใช้สารยาฆ่าแมลงในการฉีดฆ่าครับ
แต่ผักมันสวยมากนะครับ คุณแจ๊บเนี่ยครับ
คุณผู้ชมดูใกล้ๆคือผักมันสดแล้วมันดูสวยมาก
เดี๋ยวกรอบไม่กรอบเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งอะดูชิมเลยก็ได้
คือสดจริงๆ ทำมานานยังครับเนี่ยฟาร์ม ครับ
ทำมาได้ประมาณ ห้าถึงหก เดือนครับ
หก เดือน ลงทุนอะไรบ้าง ใช่ครับ
ลงทุนส่วนใหญ่ก็จะเป็นด้านโครงสร้างครับ
โครงสร้างของฟาร์มหลังคารางปลูกชุดระบบน้ำครับ
แล้วก็ยิบย่อยพวก อุปกรณ์สิ้นเปลืองพวกดิน
ช่วยปลูกอะไร พวกนี้ครับ น้ำ ครับต้องใช้ดิน ด้วยเหรอ

เป็นหินภูเขาไฟเผามาผสมกัน

ที่เห็นรางยาวๆใน พื้นที่ประมาณสัก ใช่

มีหลังคา มีโครง มีรางยาวๆ

โต๊ะปลูกใหญ่ มาวันนี้เนี่ยคืนทุนหรือยังครับ ใช่
ยังครับ ก็คิดว่าอีกสักประมาณไม่ถึงปี ยัง
ครับก็อาจจะคืนทุนปีถึงสองปีอย่างเงี้ยประมาณนี้
ประมาณปี สอง ปีคืนทุนแล้ว ลงทุนประมาณ ครับ
สองแสนนี่ คือพื้นที่ประมาณสักไม่ถึงหนึ่งไร่นะครับ ร้อย ครับไม่ถึงหนึ่งไร่ครับ

ประมาณตอนนี้อยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทถึง สามหมื่น บาท

นั่นแสดงว่าถ้าหากว่าคุณผู้ชมลงทุน

ก็จะมีโอกาสคืนทุนได้ หนึ่งถึงสอง ปี
ครับ ด้วยกำไรต่อเดือน สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น โดยประมาณ แต่มันมีต้นทุนต่อเดือนที่ต้องจ่ายต่อเนื่องอีกไหมฮะ ใช่ครับ
มีครับก็จะเป็นเรื่องค่าไฟค่าน้ำค่าไฟอ่าแล้วก็เป็นเรื่องปุ๋ยที่เราใช้
แต่คุ้ม ค่าอยู่ ทำการตลาดยังไงอะ อุปกรณ์สิ้นสิ้นเปลืองใช่ครับ
ทำการตลาดส่วนมากตอนนี้ก็จะโปรโมทผ่าน Facebook ครับ แล้วก็ปากต่อปาก ครับ
เพื่อนฝูงหรือแบบลูกค้าก็บอกต่อๆกัน ครับ
พอไม่มีหน้าร้าน คนอยากจะมาซื้อแต่โอ้โหไม่มีไม่มีหน้าร้านขายมันยากไหมครับ
ก็ไม่ยากครับส่วนใหญ่ฟาร์มก็ก็เป็นพื้นที่ปิดอยู่แล้วแต่ว่าถ้าใครสนใจอยากจะเข้ามาชมอะไรก็ก็ได้
ส่วนใหญ่เราโฆษณาแล้วก็ โปรโมทด้วยตัวเองมากกว่า
คือทำธุรกิจจนมาถึงวันนี้ ห้าถึงหก เดือนที่ผ่านมา แต่งานประจำก็ยังไม่ได้ลาออกยัง ทำอยู่ ครับ ก็ยังไม่ได้ ลาออกครับ

แบ่งเวลายังไงก็จริงๆผักพวกนี้มันใช้เวลาต่อวันในการดูแลไม่สูงมาก
ตอนเช้าอาจจะ สิบห้า นาทีตอนช่วงเย็นอาจจะครึ่งชั่วโมง ครับ
แล้วก็ที่ยุ่งๆอาจจะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์เราอาจจะต้องมาเตรียมในการปลูกใหม่เพาะเมล็ดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยคือหนึ่งต้น อันนี้คือเขาเรียกว่าผัก หนึ่งต้นครับ

ผมชิมได้ใช่ไหมฮะ คือสดเลย ชิมได้ครับ ครับมาจากฟาร์มเลย คุณผู้ชม กรอบ

ก็เติมรสชาติได้ตามอาหาร
ที่เราทำแต่ที่เอามาวันนี้อันนี้คือขนาดย่อม
ใช่ครับ อันนี้คือชุดคิดที่สามารถปลูกได้เองในบ้าน
พื้นที่ไม่เยอะเลย พื้นที่ครับเมตรกว่าๆก็ได้แล้ว
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดปลูกแบบนี้เนี่ยมันได้ผลผลิตยังไงฮะ
อันนี้ชุดปลูกนี้ ยี่สิบแปด ต้นครับ ก็เฉลี่ยต่ออาทิตย์
สัปดาห์ก็หกต้นต่อสัปดาห์ คือเราจะปลูกหมุนเวียนกัน

ใช่ครับก็พอเพียงในการสำหรับปลูกทานเอง ในบ้านครับ

นี่คือธุรกิจหนึ่งที่เรากำลังทำอยู่

โค้ดก็ต้องมองตามตลาดครับอาจจะขยายถ้าตลาดไปได้เราอาจจะขยายฟาร์มเพิ่มขึ้นปลูกเพิ่มขึ้น
หรือเราอาจจะอาจจะปลูกทำเป็นแบบคาเฟ่ผักหรือเป็นร้าน อาหารขึ้นมาอ๋อ

ใช่ครับคนเข้ามาดูแปลงผักแล้วก็สามารถเก็บได้
คือพอได้มาจาก ฟาร์มปุ๊บก็จะมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับคุณแจ๊บ กลับบ้านได้
อันนี้คือแพ็กเกจที่ส่งตามพวกหน้าเทศกาลครับ พวกตาม ปีใหม่ เป็นของขวัญแทนกระเช้าดอกไม้หรือผลไม้ได้ อืมครับ อ๋อ
คุณผู้ชมเป็นทางเลือกเป็นทางเลือกเหมือนกับวันนี้ที่นำมาให้ดูเป็นตัวอย่าง
นี่คือธุรกิจหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้เสริม แล้วก็ยังคงมีมีโอกาสจะเติบโตต่อ ขึ้นอยู่กับความต้องการของตลาดด้วย ครับ

ได้ครับก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ

วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ที่นำไอเดียมาแชร์ และอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมด้วย
ขอบคุณคุณแจ๊บมากๆ ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ